เรามาดูความเคลื่อนไหวของทีมไทยกันบ้างนะครับที่เก็บตัวฝึกซ้อม
ก็ทางรายวัชเนี่ยนะครับซ้อมครั้งเดียวนะครับ
ในวันนี้ในช่วงเช้าแล้วก็สารวัตรเดชมิตรก็บอกเหมือนกันนะครับว่าการกลับมาติดทีมชาติ
ชุดใหญ่ครั้งนี้อีกครั้งของเจ้าตัวเนี่ยก็มองว่าบรรยากาศก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ
เพื่อนร่วมทีมเก่าแล้วก็เขาก็มองว่า เจกับมุ้ยเนี่ย
พัฒนาโดยร่างกายความคิดส่วนตัวเนี่ยไปไกลแล้วซึ่งนักเตะไทยส่วนใหญ่ที่เล่นใน
ในบ้านเราเนี่ยก็ต้องพัฒนาตามแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสในการลงเล่นเนี่ย
ก็หวังว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ประเทศจีนเป็นทีมที่เขาเรียกว่าลีกของเขาน่าจะแข็งแกร่งขึ้น
แต่ส่วนตัวบุคคลหรือว่าในจีนเลยผมยังไม่เคยเจอมากกว่า
แล้วก็น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับครับแล้วก็ไม่รู้ว่าได้มีโอกาสลงเล่นหรือเปล่า
ถ้ามีโอกาสลงเล่นหรือไม่มีอะไรอย่างนี้คือจะทำทุกอย่างให้แฟนบอลไทยมีความสุข
ไม่รู้ผลมันจะเป็นยังไงก็ตาม ส่วนอีกหนึ่งนักเตะนะคะ
จ่าเย็นมงคลทศกรัยก็บอกว่าทีมชาติจีนเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมามากๆนะคะ
แต่ว่าโค้ชรายวัชก็ให้นักเตะทุกคนได้ศึกษาวิดีโอเทปการเล่นของจีน
และก็มั่นใจว่าวันเสาร์นี้จะให้ความสุขกับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ติดตามเกมอุ่นเครื่องนะคะระหว่างทีมชาติไทยกับจีนที่จะแข่งขันกันวันเสาร์นี้นะคะ
มิถุนายนเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะหกโมงเย็นเกมการแข่งขันเริ่มหกโมงครึ่ง
แต่ว่าถ้าไม่สะดวกไปชมที่ขอบสนามดูผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้ค่ะ